การเลือกตั้งสอสอของไทยที่กำลังจะเกิดขึ้นในครั้งนี้
เป็นการเลือกตั้งภายใต้ชื่อระบบที่เรียกว่าจัดสรรปันส่วนผสมนะครับ

การเลือกตั้งในระบบนี้ทำให้พักการเมืองขนาดกลางและขนาดเล็กวาดหวังว่า
จะได้จำนวนสอสอจากสอสอบัญชีรายชื่อ
สิ่งที่คาดหวังกับสิ่งที่เป็นจริงจะเป็นไปได้มากน้อยขนาดไหนเจาะประเด็น
จากรายงานครับ กติกาการเลือกตั้งครั้งใหม่ออกแบบให้ผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งเข้าคูหากาบัตรเลือกตั้งใบเดียวเลือกผู้สมัครสสที่ชื่นชอบใช้สูตรคำนวณที่นั่งสสตามระบบ
จัดสรรปันส่วนผสมให้ได้สอสอจำนวนห้าร้อยคน
ซึ่งนอกจากจะทำให้ทุกคะแนนเสียงของประชาชนมีความหมายแล้ว
พรรคขนาดกลางและพรรคขนาดเล็กต้องยิ้มรับกับสัดส่วนสสที่จะได้เพิ่มขึ้น
เพราะยิ่งพักการเมืองใดได้จำนวนสอสอแบบแบ่งเขตมากเท่าไหร่
โอกาสที่จะได้จำนวนสอสอบัญชีรายชื่อยิ่งลดลงมากเท่านั้น
ในทางกลับกันพักขนาดกลางและพักขนาดเล็กจะถูกเติมเต็มด้วยคะแนนจัดสรรปันส่วนผสม
แม้ผลการเลือกตั้งจะได้สอสอแบบแบ่งเขตไม่มาก
หรือแม้กระทั่งสอบตกทุกเขตไม่ได้สอสอแม้แต่คนเดียว
ในมุมมองของนายอนุชาสะสมทรัพย์ที่ก้าวเข้ามาเป็นส่วนหนึ่งของพรรคขนาดกลางอย่างพรรคชาติไทยพัฒนาเห็นว่า
กติกาใหม่จะเอื้อประโยชน์ให้หลายพักการเมือง
แต่ก็ไม่ใช่ปัจจัยเดียวที่จะทำให้ประชาชนหันมาเทคะแนนให้
เพราะยังขึ้นอยู่กับกลยุทธ์ของแต่ละพัก
ทั้งการส่งผู้สมัครสอสอให้ได้มากที่สุด
เทคนิคการเรียกคะแนนเสียงรวมถึงความเป็นพักการเมืองเก่าแก่
ก็ถือว่าเป็นแต้มต่อที่ดีกว่าด้วย
เบอร์เราก็ต้องยอมรับว่าเป็นการเบอร์ที่ได้เปรียบ
และพรรคที่มีเทคนิคในการหาเสียงของวันนั้นน่ะ
มันก็จะเป็นอีกส่วนหนึ่งที่จะทำให้ประชาชนติดตาต้องใจเหมือนกัน
คือชาติไทยพัฒนาคงไม่รอส้มหล่นนะฮะคงเก็บทุกส้ม
โดยปกติแล้วเพราะว่าวันนี้เราก็เพิ่งจัดตั้งกรรมการอะไรต่างๆ
ก็เดี๋ยวก็ต้องดูยุทธศาสตร์ของพรรคว่าจะออกมาทิศทางไหนนะฮะ
คือก็ต้องยุทธศาสตร์ของพรรคเรานะว่าเป็นยังไง
ส่วนในพื้นที่เนี่ย มันก็เป็นการที่ว่าประชาชนเขาคุ้นเคยกันยังไง
อย่างที่ผมบอกคนเก่าหรือพรรคเก่าเนี่ยค่อนข้างจะได้เปรียบนิดนึง
ในฐานะเป็นคนเก่าคนแก่ในพื้นที่
แล้วเราทำการเมืองของเราแบบมาสม่ำเสมอ
เป็นเรื่องปกติฮะ
นอนว่าตามระบบจัดสรรปันส่วนผสม
หากพักขนาดกลางหรือขนาดเล็ก
สามารถส่งผู้สมัครสอสอครบทั้งสามร้อยห้าสิบเขต
โอกาสจะได้คะแนนรวมเพิ่มยังมีมากขึ้นเท่านั้น
ขณะที่มิติทางการเมืองยังถูกมองว่าเป็นจุดแข็ง
พักเหล่านี้มีอำนาจต่อรองทางการเมืองมากขึ้นด้วย
ไม่แปลกที่ช่วงนี้พักขนาดกลางและพักขนาดเล็ก
คึกคักยิ้มหวานกับสูตรจัดสรรปันส่วนผสม
ที่เหมือนเป็นตัวช่วยเพิ่มตัวเลขสอสอในมือ
ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน